เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
เปลือกหอยชายหาดใช้ประโยชน์กับการเกษตรได้มหาศาล

เกษตรกรเนี่ยเขานำเปลือกหอยมาทำอะไรในไร่บวบแห่งนี้ เป็นเปลือกหอยที่เก็บ
จากชายหาดที่หอยมัน โดนคลื่นซัดขึ้นมาบนชายหาดแล้วมันเต็มไปหมดทิ้งเปล่าๆอีกอย่างหนึ่งก็เห็นว่ามันใช้ประโยชน์ได้ก็เอามาใช้ประโยชน์ โดนคลื่น ชวนชาวตลอดข่าวมารู้จักกับวิธีการใช้เปลือกหอยเพิ่มมูลค่าผลผลิต

ในบ้านบ่อเจ็ดลูกตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูน
มาพบกับเจ้าของไร่บวบก็คือพี่สุไลมารโต๊ะหมีน
เกษตรกรที่ใช้เทคนิคในการนำเปลือกหอยมาทำให้บวบเหลี่ยมยาวตรง
เกษตรกรเขาต้องการเพิ่มมูลค่าให้ผลผลิตมีราคาดี
เพราะว่าบวบเหลี่ยมที่มีผลยาวตรงจะมีราคาดีกว่าบวบเหลี่ยมที่คดงอครับ
พี่สุไลมานครับกว่าบวบเหลี่ยมที่นี่จะผลยาวตรงได้ราคา
ลองผิดลองถูกอะไรมาบ้างครับ
เมื่อก่อนเราจะไปมองหาที่ร้านเพื่อที่จะไปหายายืดลูก
พอเอามาฉีดดูมันก็ไม่ยืดลูกมันจะไม่กลม
ไอเดียบอกว่าลองเอาหอยมาโยงดูสิเอาแรงโน้มถ่วงมาถ่วงดูว่าลูกมันจะ กรงไหม
พอเอามาถ่วงแล้วลูกมันปรุงก็เลยได้ไอเดียนี้มาประมาณสักเกือบสิบปีแล้ว
ผลยาวมีน้ำหนักดีราคาก็ดีนะ
มาดูการเปรียบเทียบราคาระหว่างผลตรงกับผลที่คดงอกันหน่อยนะครับ
ผลผลิตที่ออกมาสวยตรงยาวราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบห้าถึงสิบหก บาท
แต่ว่าถ้าผลบวบคดงอราคาเนี่ยไม่เกินกิโลกรัมละห้าบาทหรอกครับ
เทคนิคแบบชาวบ้านไร้สารเคมีตกค้าง
ด้วยการนำเปลือกหอยขาไก่หรือเปลือกหอยเจดี
เจาะปากหอยให้เป็นรูนะแล้วร้อยเชือก
หนึ่งช่อเนี่ยจะมีหอยสองตัวต่อบวบเหลี่ยมหนึ่งลูก
ซึ่งเป็นลูกที่ออกมาประมาณสัก สามถึงห้า วัน
หรือขนาดผลเท่าหัวแม่มือครับ
ห้อยถ่วงน้ำหนักเอาไว้แบบนี้จนกว่าจะครบกำหนดสิบวัน
ก็จะได้ผลบวบตรงยาวมีน้ำหนักราคาดี
ในระยะเวลาสิบกว่าวันเนี่ยก็เก็บขายได้แล้วนะครับ
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ